ช่วงนี้ติดตามเรื่องปัญหาหมอกควันทางตอนเหนือโดยเฉพาะที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนโอ้โหทุกคนส่งไลน์มาบอกว่า
หายใจไม่ออกแล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่ต้องไหนไกลดิฉันญาติอยู่เชียงใหม่

คือตรวจวัดกันทุกวันนะคะค่าฝุ่นแล้วคือมีเด็กด้วยอย่างนี้
มันอันตรายมากค่าสูงจริงบางทีอยู่ในบ้านยังห้าร้อยกว่า
โอ้โหนี่มันเป็นคุณภาพชีวิตที่อันตรายแล้วก็มันไม่ดีเลยนะคะ
เรื่องนี้นายกเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็เป็นห่วงนะคะ
สั่งการเรียบร้อยแล้วค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ยกระดับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
พันเอกอธิษฎชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นห่วงประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ
ขึ้นสูงมากโดยเฉพาะที่เชียงใหม่
เพราะว่าติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกมาหลายวันต่อเนื่องแล้วค่ะ
ก็มีการสั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวงมหาดไทยแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่
รวมถึงจังหวัดที่วิกฤตอื่นพิจารณาหาแนวทาง
ในการยกระดับการแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยด่วนนะคะ
ก็ขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยเหมือนกันนะคะ

โดยสาเหตุสำคัญของปัญหาหมอกควันและฝุ่นในภาคเหนือ

ที่เกิดขึ้นได้เองทุกปีตามธรรมชาติ
เนื่องจากอากาศแห้งแล้วก็การเผาวัชพืชของประชาชนด้วยนั่นแหละ

มีทั้งการแจ้งเตือนบังคับใช้กฎหมาย

ก็รู้มานะคะว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการเข้าไปดับไฟด้วย
มาตรการที่เชียงใหม่ดำเนินการอยู่ตอนนี้นะคะคือการควบคุมไฟป่า

แล้วก็กระจายออกสู่ถนนวงแหวนรอบนอก
ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติในทุกอำเภอ
เพื่อให้ประชาชนใช้พักผ่อนแล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาจากฝุ่นภายนอกด้วยนะคะ
นายชะยะพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่า
จังหวัดที่พบปริมาณฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในระดับสีแดง
หรือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพมีแปดจังหวัดด้วยกัน
คือเชียงรายที่ตำบลเวียงพางคำในอำเภอแม่สายตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ
แล้วก็มีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ตำบลช้างเผือก ตำบลศรีภูมิ ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง เชียงใหม่
ตำบลช้างเคิ่งแล้วก็อำเภอแม่แจ่ม
จังหวัดลำปางค่ะตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางตำบลศพป้าตำบลบ้านดงตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะ
ส่วนลำพูนนะคะก็มีที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
จังหวัดน่านค่ะตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ส่วนจังหวัดแพร่ค่ะตำบลนาจากอำเภอเมืองแพร่และจังหวัดพยาวตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองพะเยา
ดัชนีคุณภาพอากาศเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสามร้อยสี่สิบสาม นะคะ
ยังคงต้องระวังสุขภาพกันอย่างต่อเนื่องสำหรับชาวเหนือนะคะ